คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นสัก สี่ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาเอง
ตรงโค้งร้อยศพฮะมีคนตายอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้มีใครตายแต่ตรงโค้งจุดนี้ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
ตั้งศาลตรงนี้นะ ถูกต้องเขาทำพิธีกัน
ทำพิธีกันตอนตีสามที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะศาลเจ้าแม่โค้งศาลายายไข่
ชาวบ้านจะเรียกโค้งร้อยศพโค้งร้อยศพนี่แหละ
นี่อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะ

จังหวัดสกลนครนะมาทำอะไรอะพิธีอะไรขอตัวเลข
ขอตัวเลขที่หน้าศาลตอนตีสามวิธีการคือนั่งสมาธิบริกรรมคาถา
แล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์อุ้ยพอพูดถึงหยดน้ำตาเทียน
ต้องมีดิเดี๋ยวได้ดูค่ะเดี๋ยวได้ดู
คือหยดน้ำตาเทียนอยู่สักครึ่งชั่วโมงก็เสร็จพิธีส่งขันน้ำมนต์นี่
ชัดไหมล่ะ อ่านี่แหละพี่เบิร์ตเก้าหรือสอง หกห้าเก้า
สองหรือเปล่า มีปลายตรง เห็นไหม เออบางคนมองเป็น
ความเห็นแตกต่างกัน การพนันถึงเอ้ยไม่ใช่
เรามาทายกันไหม ล่ะเรามาทาย กันไหมเออ เอ อ อะนี่แหละคุณผู้ชม
ส่วนที่เดินทางมาเพราะอะไรอะก็ต้องถามร่างทรงนะคะ
เขาบอกว่าอ๋อคือเห็นสารโค้งร้อยศพในนิมิตไง
ก็เลยเชื่อว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งเรียกมามาให้เลขเด็ด
เป็นการให้โชคให้ลาบแน่ ก็อาจจะมีมีนิมิตฝัน ฝันเห็นท่านนะ
เห็นท่าน เอ่อท่านท่านไปบอกว่าไงบ้างครับที่ในนิมิต ก็ก็ฝันเห็นก็ก็ฝันฝันเกี่ยวเกี่ยวกับท่านนะ ก็ก็เลยเดินทางมามามาขอโชคขอลาภหน่อย
นี่ค่ะพอนิมิตเห็นก็เลยจะมานะคะชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้น
เขาก็มาขอโชคขอลาบแหมมันเข้าสู่วันที่หนึ่ง
ลาพอดีไงคุยกับนายประทีบเขาบอกว่าเนี่ยได้ยินคำล่ำลือมานานแล้วแหละ
ว่าสารเนี่ยให้เลขเด็ดแล้วก็มีคนถูกรางวัลบ่อยดูจากรูปปั้นไก่สิ
คนเอามาแก้บนก็รู้แล้วนี่เพียบขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมาขอโชคขอลาบกับเขาบ้าง
แล้วก็ได้เลขเด็ดจากขันน้ำมนต์ของร่างทรงเชื่อว่าครั้งนี้ รวยแน่
ก็ขอให้สมดั่งตั้งใจนะคะบ่ายสองรอดูได้เลย
คือยังไงก็ตามนะเบิร์ตขออนุญาตหน่อยอย่าโกรธเบิร์ตนะ
ชื่อน่ะโค้งร้อยศพอยู่แล้วแล้วก็มีสารอยู่แล้ว
ยังไงถ้าจะมาทำพิธีขอเลขขออะไรกันแบบนี้จอดเลยไปหน่อย
จอดเร็วไปหน่อยเมื่อกี้เบิร์ตเห็นพี่คนนี้จอดเลยจอดอยู่หน้าศาลเลย
ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้ได้โชคได้ลาบและปลอดภัยนะครับ

โอ้โหนี่จอดซะ ครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย